หนึ่งหน่วยงานหลักก็คือหน่วยนรขอก็คือ
เรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงจังหวัดเชียงรายนะคะ
อีกหนึ่งท่านที่เราจะพูดคุยแล้วก็สอบถามกันก็คือ
นาวาเอกวุฒิชัยผู้เจริญยศผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง

ครับ สวัสดีครับ คุณสุภัสราและคุณรสลินนะครับ

คะ ครับเอ่อโทษทีนะครับยังไงนะครับไม่ชัดครับ

ตอนนี้นรขอเองได้ร่วมมือกับภาคส่วนต่างเนี่ย
ในการช่วยเหลือค้นหาผู้ที่ติดอยู่ภายในถ้ำเนี่ยยังไงบ้างคะ
ก็การช่วยเหลือเนี่ยตอนนี้ขณะนี้เราแบ่งออกเป็นเป็นสามทางแล้วนะครับ
ก็โดยการที่เราจะมีอากาศยานแล้วก็เป็นสนับสนุนจากกองทัพบกนะครับ
แล้วก็ของของสำนักงานตำรวจนะครับ
แล้วก็การที่ใช้หน่วยงานเดินบริเวณเดินเท้าทางบนภูเขา นะครับอืม
ก็มีหลายหน่วยกำลังครับเข้ามาบูรณาการกันครับ
แล้วก็ทางของกองทัพเรือเองก็ ดำเนินการที่เดิมนะฮะ
ก็คือบริเวณที่ในถ้ำนะครับโดยมีหน่วยที่เป็นของประเทศอังกฤษนะครับ
ซึ่งเคยมีประสบการณ์ในการมาที่ถ้ำนี้เมื่อหลายหลายหลายครั้งแล้วฮะก็มาช่วยกันนะครับ
แล้วแต่แต่ละฝั่งที่แบ่งเป็นสามหน่วยสามฝ่ายเนี่ยนะคะให้การสนับสนุน อย่างไรบ้างคะ ครับ
ก็เราเราลักษณะทำงานเหมือนเรียกว่าบูรณาการนะครับส่วนที่ปฏิบัติงานเนี่ยก็ปฏิบัติไป
หน่วยที่สนับสนุนนะก็จะมีหน่วยหน่วยกำลังต่างๆที่มาช่วยเหลือนะครับ
จะเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็น หน่วยที่เป็นการไฟฟ้ามาดูแลเรื่องไฟนะครับ
แล้วก็หน่วยที่เป็นกรมต่างครับที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำ
แล้วก็พวกการดูแลเกี่ยวกับความเป็นอยู่ด้วยนะครับ
หลักนรขที่เรารับผิดชอบเนี่ยนะคะท่านผู้การคะเรารับผิดชอบส่วนไหนอย่างไรคะ
นรขอนี่เป็นหน่วยประสานงานของในในนามของกองทัพเรือครับ
ซึ่งกองทัพเรือเนี่ยท่านผู้ประชาการฐานเรือเนี่ยก็ได้กรุณาครับ
ให้สขเนี่ยประสานเลยครับหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
ที่ต้องการอะไรเพิ่มเติมก็จะสามารถที่จะร้องขอได้เลยโดยผ่านนรขเป็นเป็นแม่งานในการ เรียกหน่วยต่างๆขึ้นมาครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรมแพทย์ทหารเรือ ไม่ว่าจะ เป็นกรมวิทยาศาสตร์ที่นำอุปกรณ์ต่างๆมาสมทบนะครับ อ๋อ ค่ะ
หน่วยนี้ที่ขึ้นมาครับเราก็จะเป็นการให้นรขเนี่ยเป็นหน่วยประสานงานครับ
แต่เราไม่ได้ร่วมเดินเท้าลาดตระเวนบนสรรเขาด้วยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้ร่วมแล้วครับตอนนี้ก็ร่วมแล้วครับครับ
อะไรได้ทำอะไรได้ต้องทำหมดครับช่วยกันครับช่วยกัน ค่ะ ค่ะ
ทางหน่วยงานของท่าน ได้ร่วมกันทำงานอย่างไรบ้างคะ
ครับของเราเนี่ยมีมีเขาเรียกว่า ศูนย์อำนวยการครับหรือว่ากองอำนวยการร่วมนะครับ
คือทุกหน่วยครับที่เข้ามาครับจะต้องยึดถือปฏิบัติในแนวทางเดียวกันนะครับ
นะครับโดยมีผู้อำนวยการศูนย์ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ทุกคนจะต้องมาประชุมรับทราบปัญหาครับ
การที่ปฏิบัติหน้าหน้างานแล้วเนี่ยเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาคุยกันแล้วก็ปรับแต่งแผนตามความเหมาะสมนะครับว่า
เราทำเป็นถึงขั้นตอนไหนแล้วทำถูกต้องไหมหรือว่าจะพัฒนาแผนหรือจะปรับเป็นแบบไหนนะครับ
ค่ะ ท่านคะในฐานะที่ท่านเนี่ยอยู่หน้างาน แล้วหลายคนเนี่ยคือสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรค
ท่านยืนยันอุปสรรคให้หน่อยได้ไหมคะว่าความอุปสรรคที่เกิดขึ้นภายในถ้ำเป็นอย่างไรบ้างคะ
เกี่ยวกับการทำงานเฉพาะในถ้ำนะคะเกี่ยวกับน้ำค่ะ
ครับคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเป็นช่วงฤดูที่เป็นเริ่มต้นฤดูฝนครับ
ลักษณะของกายภาพของถ้ำเนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะถ้ำที่มีความคดเคี้ยวนะครับ
ไม่ใช่เป็นถ้ำที่ตรงๆนะฮะมีการมีขึ้นมีลงแล้วมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ้างมีช่วงที่กว้างช่วงที่แคบ
ซึ่งเป็นถ้ำที่มีเชฟเนี่ยค่อนข้างยากต่อการดำน้ำแน่นอนฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะฮะถ้าทำถ้าไม่ใช่ช่วงหน้าหน้าน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางสะดวกนะไปท่องเที่ยวได้
แต่พอมีน้ำเข้ามาเนี่ยครับน้ำขึ้นมาเนี่ยน้ำเป็นน้ำเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างจะมองไม่เห็นเลยครับ
ทัศนวิสัยเนี่ยประมาณสักฟุตเดียว แล้วน้ำลักษณะที่ขึ้นเร็วมากพร้อมประกอบกับลักษณะช่วงนี้ฝนตกตลอดเวลา นะครับ
แต่ว่าลักษณะแบบนี้น้ำเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเลยทำให้ยากต่อการที่จะดำน้ำไปถึงจุดที่เราต้องการได้ครับ ค่ะอืมค่ะอืม
เรานี่ในฐานะฝ่าย support ฝ่ายสนับสนุนแล้วก็ประสานงานเนี่ยนะคะ หลักๆเลยที่ถูกร้องขอมาจะเป็นเรื่องอะไรคะ
ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสูบน้ำออกนะครับ แล้วก็การที่ขอไฟนะครับไฟที่จะไปสนับสนุนเพื่อให้มีความสว่าง นะครับในถ้ำนะครับ ครับนี่ก็คือหลักๆเลยครับ อืม

ก็รวมในขณะนี้สี่สิบ สี่สิบสี่นายแล้วนะครับ
แล้วก็มีหน่วยที่มาเพิ่มเติมนะครับขึ้นมาเรื่อยๆครับ ค่ะอ
เพื่อไม่ให้กำลังพลเหนื่อยล้าครับทำงานเอาเป็นว่างานเนี่ย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีหยุดครับ พอไหมคะกำลังพลนะคะ ครับก็
ก็ความเหนื่อยล้าแหละครับ มันมันมันมันมันเทียบกันไม่ได้ครับ
ถ้าถามว่าเราเหนื่อยแต่ว่าน้องที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ
เขาหนึ่งชั่วโมงเรายังไม่เท่าหนึ่งนาทีเขานะครับ ค่ะ อืม ค่ะ เป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ สำหรับการ ทำงานนะคะใช่ค่ะเป็น กำลังใจให้ท่านแล้วก็ กำลังพลทุกหน่วยด้วยนะคะใน พื้นที่เอาละค่ะขอบคุณนาวาครับ ครับ ครับครับครับ ขอบพระคุณ
กวุฒิชัยผู้เจริญยศผู้ บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงจังหวัดเชียงรายนะคะก็ข้อมูลครบถ้วนนะคะแล้วก็ งานหลักๆที่ท่านทำเนี่ยก็คืออยู่ฝ่ายสนับสนุนแล้ว ก็ประสานงานเรื่องของที่ต้องประสานงานหลักๆเลยก็คือการเอาน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุดครับค่ะ อืม